ใกล้วันเลือกตั้งแหมมันก็คึกคักขึ้นมาตามลำดับนะ

เดี๋ยววาระสภาเขาก็ต้องหมดใช่ไหมฮะ

พรรคพลังประชารัฐพรรคแกนนำรัฐบาลในปัจจุบันเนี่ย

สพยาวเคยเป็นเลขาธิการพัก ใช่ค่ะ
แล้วก็ถูกขับพ้นออกจากพัก
ร้อยเอกธรรมนัฐก็ไปตั้งพักใหม่ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยที่มีปัญหาในพักพลังประชารัฐเยอะ

สุดท้ายวันนี้พลเอกประยุทธ์ไม่อยู่แล้วใช่ไหม

เดี๋ยวจะไปอยู่แน่กับทางรวมไทยสร้างชาติ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูไฮไลท์วันนี้นะฮะนี่บิ๊กป้อมนะฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
หัวหน้าพักพลังประชารัฐนะครับวันนี้ลงพื้นที่ไปตรวจราชการที่จังหวัดลำปาง
แล้วก็จังหวัดพยาวด้วยนะครับ นี่ฮะ เอาที่ลำปางก่อนนะที่ลำปางนี่ไปติดตามการดำเนินงาน
ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับแต่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสพยาว
ที่ตอนนี้อยู่กับพรรคเศรษฐกิจไทยก็มาด้วย อ่าหลังจากไม่เห็นกันมานานพอสมควร นี่ไง
ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ไม่เห็นนะไม่ได้ยินข่าวคราวเขาเลยเพราะปกติบางทีจะเคลื่อนไหวผ่านทาง เฟซบุ๊ก บ้างอะค่ะ ครับ
นี่เห็นไหมอยู่ข้างหลังบิ๊กป้อมเนี่ยเห็นไหม ที่ใส่ที่ใส่เสื้อที่เป็นลายลายเหมือนชนพื้นเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ฮะก่อนหน้านี้เคยมีการคาดหมายกันว่าถ้าบิ๊กตู่ไม่อยู่กับพลังประชารัฐเนี่ย
เดี๋ยวร้อยเอกธรรมนัฐจะกลับมา แล้ววันนี้ก็เห็นภาพนี้แล้วนะฮะ ใช่
จากลำปางบิ๊กป้อมก็ไปต่อนะฮะ ที่จังหวัดพะเยาไปติดตามแผ
ผลการบริหารจัดการน้ำโครงการขุดลอกกว้านพยาว
นี่ฮะที่ลานอนุสวรีพ่อขุนงำเมืองนะครับ
ที่อำเภอเมืองนะครับ แล้วนี่ฮะคือเจ้าของพื้นที่อย่างร้อยเอกธรรมนัฐ
ลำปางยังไปพยาวก็ต้องอยู่ โอ้แล้วคนมารอแบบคึกคักมาก อืม
นะฮะให้กำลังใจป้ายเชียร์ดอกกุหลาบมาครบนะครับ
แล้วทีนี้ไฮไลท์ของงานที่จังหวัดพยาวเนี่ย เดี๋ยวดูนะฮะ
เพราะมีข่าวมาระยะหนึ่งแล้วว่าร้อยเอกธรรมนัฐจะกลับพักพลังประชารัฐ
หลังจากบิ๊กตู่ไม่อยู่แล้วนะครับ หลังจากที่พลเอกประวิตรมอบเอกสารสิทธิ์
ให้กับเกษตรกรในพื้นที่เสร็จเรียบร้อยนะฮะ คุณวิรัตรัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ขึ้นเวทีเชิญเจ้าของพื้นที่ เชิญร้อยเอกธรรมนัฐ
ขึ้นมาบนเวที ค่ะ แล้วบอกว่าจากนี้ไปร้อยเอกธรรมนัฐ
อุ้ย เหมือนขอแต่งงานเลยพี่อุ๋ย นี่
แต่อันนี้มามอบทั้งตัวและหัวใจให้กับบิ๊กป้อมและพักพลังประชารัฐเท่านั้น
แล้วมากันอีกเต็มเลยเห็นไหม แปลว่าอะไร

กลับแน่ กลับมาอยู่กับนายป้อมแน่
โอ้ ลุงป้อมเปรียบเหมือนพ่อ วันนี้ลูกเอกธรรมนัสพงษ์เผ่า
ขอมอบทั้งหัวใจ ขอมอบทั้งทุกๆคน
จากนี้ไปจะอยู่พรรคพลังประชารัฐครับ
วันนี้ ลุงป้อมเปรียบเหมือนพ่อ
วันนี้ลูกกลับมาบ้านจะมาช่วยทำบ้าน

ลังประชารัฐให้เข้มแข็งและแข็งแกร่ง
โดยเฉพาะจังหวัดพะเยายกทีม

ทีม
นี่ก็ลุ้นกันตั้งนานนะว่าเพราะว่าแก๊งของร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ย
ถือเป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันที่จะไปเติมตรงไหน
แล้วมันก็จะทำให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้น
คือภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดพยาวเนี่ย อันนี้แน่นอน
คือฟังแล้วก็เห็นภาพตรงนี้อันนี้ก็ชัดเจนแล้ว
ว่ายังไงร้อยเอกธรรมนัฐแล้วก็สอสอในทีมเนี่ย
คงจะกลับมาสู่พักพลังประชารัฐ นะครับ วัน นี้

ผู้สื่อข่าวบอกแหม ไม่ได้เรียกแค่พลเอกประวิตรเรียกบิ๊กป้อมนะแต่เรียกนายป้อมเลยนะฮะ บอกนายป้อมถือเป็นผู้มีพระคุณ ดังนั้นเรื่องการเมืองให้พลเอก อืม
เป็นผู้ตัดสินใจว่าจะให้เขาอยู่พักเศรษฐกิจไทยต่อ
หรือให้ไปอยู่กับพลังประชารัฐเหมือนเดิม
ทุกอย่างจะชัดเจนก่อนวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้อย่างแน่นอน

ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าเชื่อมั่นในนิสัยใจคอและบุคลิกของพลเอกประวิทย์ที่เป็นผู้นำ
ส่วนจะได้เก้าอี้นายกคนที่สามสิบหรือไม่สำหรับบิ๊กป้อม
ร้อยเอกธรรมนัฏบอกว่าอยู่ที่ประชาชนจะตัดสินใจ
และให้คอยจับตาดูในวันพรุ่งนี้ด้วยนะฮะสิบเจ็ดมกราคม
ผลเอกประวิทย์จะประกาศนโยบายสำคัญของพักพลังประชารัฐ
ในการหาเสียงเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้
อะรอพรุ่งนี้อุ้ยพรุ่งนี้ลอตเตอรี่ก็ออก
เอาเหรอจะฟังอันไหนก่อนดี
ถ้าเอาเรื่องความหวังของชาวไทยก็คงต้องไปลอตเตอรี่ก่อน

เพราะว่ามันออกพรุ่งนี้วันเดียวแต่อันนี้ย้อนฟังได้

เอาท่านผู้ชมครับไปดูทางพรรคเพื่อไทยหน่อยกันแล้วกันนะฮะ

พร้อมประธานคณะกรรมการประสานงานด้านการเมืองพื้นที่กรุงเทพ
เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอกรุงเทพภาคอีสานภาคเหนือและภาคใต้
เพิ่มอีกสี่สิบห้าคน สี่สิบห้าคน
หนึ่งในนั้นก็คือนางสาวการกนิษฐ์แห้วสันติ นี่ฮะ
อดีตสสกทมของพรรคพลังประชารัฐ และคุณการกนิษฐ์เป็นอดีตภรรยาของคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์
คุณการกนิษฐ์บอกว่าสาเหตุที่ย้ายมาอยู่พักเพื่อไทยเพราะพอมาทำงานกับพักเพื่อไทยแล้วรู้สึกสบายใจ
รวมถึงในพื้นที่กรุงเทพเขตหนึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ
ซึ่งเธอมองว่านโยบายของพักเพื่อไทยตอบโจทย์
และเชื่อว่าจะสามารถช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ได้ดี
ยอมรับว่าอาจทำให้ประชาชนสับสนบ้าง
ที่เปลี่ยนคั่วทางการเมืองแบบโอ้โหจากฝ่ายรัฐบาลมาอยู่ฝ่ายค้านอะ
แต่จะพยายามทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่
ท่านก็จะก็คุ้นเคยกันสนิทกันอยู่ท่านก็ทราบรายละเอียดค่ะ

สองนักร้องของเรานะคะคนแรกแน่นอนมือจับไมค์ไม่เคยว่างจริง
คุณศรีสุวรรณจัญญาค่ะเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย

ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ไต่สวนและวินิจฉัยพรรคก้าวไกล
เป็นเคสที่ก้าวไกลเอาเงินจากกองทุนเพื่อพัฒนาพักการเมืองไปจัดทำปฏิทินใหม่
แสนสองหมื่น ฉบับแจกจ่ายประชาชนในช่วง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ก่อนวันครบอายุสส.
มันเข้าข่ายใช้เงินผิดประเภทหรือเปล่า
ฝ่าฝืนกฎหมายที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งไหม

อดีตที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร
วันนี้ก็ไปให้ปากคำกับกรกตเหมือนกัน

อยากให้ตรวจสอบนางสาวแพทองทานชินวัฒน์หรือคุณอุ้งอิ๊ง

อิงเนี่ยไปปราศรัยที่อุดรธานีเมื่อวานนี้อะค่ะ ที่ประกาศบอกว่าจะพาโทนี่กลับมาเลี้ยงหลานจำได้ไหม ที่เขาประกาศเลยในอีเวนต์ใหญ่เนี่ยเรื่องนี้นายสนธยาบอกว่าเอ๊ะ ครับ อืม
มันเข้าข่ายผิดมาตรา สี่สิบ

ที่ห้ามไม่ให้พักการเมืองหรือผู้ดำรงตำแหน่งในพักการเมือง
ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ใดกระทำการอันเป็นการก่อกวนความสงบเรียบร้อย
อันนี้มีความผิดถึงขั้นยุบพักเลยนะ

พี่ศรีมาร้องคนนี้มากราบ
คือการเลือกตั้งสอสอในปีหกหกเนี่ยถ้ายึดตามวาระของสภาชุดนี้
มีนาคมนี้จะหมดวาระสภา
ตามปฏิทินของกรกตบอกว่าคาดว่าถ้าเป็นไปตามวาระเลยนะ
ถ้าอยู่ครบวาระของสภาการเลือกตั้งหย่อนบัตรลงคะแนน

เห็นบอกว่าเล็งว่าอาจจะเป็นวันที่เจ็ดหรือเปล่า
อันนี้เล็งแบบเป็นตุ๊กตาไว้นะเพราะเป็นวันอาทิตย์
ถ้าไม่ยุบสภาซะก่อนนะ ซึ่งวาระมันการลงคะแนนเลือกตั้ง อ่า
มันก็จะเปลี่ยนไปมันอาจจะเร็วขึ้นมานะฮะ
แต่ท่านผู้ชมครับระหว่างนี้นะฮะไทยรัฐโพลนะครับ
เราจะทำโพลสามครั้งนะฮะในหัวข้อเลือกตั้งที่จะถึงนี้
คุณจะลงคะแนนเสียงให้กับพักการเมืองใด
มีคำถามอยู่ในนั้นอยู่ สี่ห้า ข้อด้วยกัน
ในครั้งแรกรอบแรกเนี่ยเราทำโพลตั้งแต่สิบสองมกราคม
ถึงสิบเก้ามกราคมนะฮะสิบเก้ามกราคมรับผลโหวตถึงสี่ทุ่มนะครับ
จะประกาศผลวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้
เดี๋ยวจะทำครั้งที่สองครั้งที่สามต่อก็ขอเชิญชวนนะฮะร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะครับ